เรามารวบรวมแล้วก็สะท้อนปัญหาเรื่องของการเรียนออนไลน์
การปูพื้นฐานการเรียนออนไลน์เพื่ออนาคตของประเทศไทยเนี่ย
มันจะง่ายอย่างที่เราตั้งใจไว้หรือเปล่า

หรือว่าจะเป็นการเหลื่อมล้ำกัน
เพราะว่าเด็กบางคนอาจจะไม่สามารถเข้าถึงช่องทางการเรียนออนไลน์แบบนี้ได้
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยได้เลยครับ
สวัสดีอาจารย์ครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
คุณบุ๊คครับสวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับ
เป็นประเด็นที่ผมคิดว่าคนพูดถึงกันมากค่ะ
พ่อแม่ผู้ปกครองก็ให้ความสนใจ
สื่อก็จับประเด็นนี้เยอะเลยครับ
ตื่นเช้าขึ้นมาวันนี้เห็นข่าวพาดหัวหนังสือพิมพ์
ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก
อย่างเช่นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ย
พาดหัวว่า ระบบเรียนทางไกลล่ม
ณัฐพลรัฐมนตรีศึกษาโว ล่มเพราะเด็กสนใจกันมาก
ผู้ปกครองโอดขาดเงินซื้ออุปกรณ์
อีกฉบับหนึ่งบอกว่าแค่เริ่มก็วุ่นทั้งประเทศบ่น
เว็บล่ม เด็กเมิน
บางฉบับพาดหัวว่าเรียนออนไลน์ป่วน
นี่คือ หัวข่าวที่สะท้อนให้เห็นว่า
มันมีความวุ่นวายสับสนเยอะแน่นอนล่ะครับ
มันเป็นวันแรกๆก็อาจจะมีความสับสนความวุ่นวาย
มันมีปัจจัยอะไรเยอะที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ปัญหานี้ อยู่ที่ว่า เราที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครอง
เราควรจะ ซีเรียสเราควรจะเคร่งเครียด

กับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้มากน้อยแค่ไหน
ผมว่าคำตอบน่าจะอยู่ที่ว่า
สบค รัฐบาลเนี่ย
จะเปิดโอกาสให้เรียนกันที่โรงเรียนได้เมื่อไหร่

ที่บอกว่าจะเริ่มเปิดเรียนเนี่ย

ถ้าวันที่หนึ่งกรกฎา

จากนี้ไปกว่าจะถึงวันที่หนึ่งกรกฎาก็มีประมาณสี่สิบวันเท่านั้นนะ
ก็แปลว่าที่เรียนกันทางไกล
เรียนกันผ่านหน้าจอโทรทัศน์
แอปพลิเคชันผ่านมือถือเนี่ย

เราก็ไม่ต้องไปเคร่งเครียดมากว่า
ว่าเราจะต้องทำยังไงกับลูกหลานเราที่ไม่เอาใจใส่
เพราะนี่เป็นการเป็นการเรียนชั่วคราว
แต่ถ้าคำตอบบอกว่าไม่แน่
วันที่หนึ่งกรกฎายังไม่รู้สถานการณ์จะเป็นยังไง

ถ้าวันที่หนึ่งกรกฎาคมยังเรียนไม่ได้
ยังเปิดไม่ได้ยังไปโรงเรียนไม่ได้
ก็แปลว่า จะต้องมีการสอนผ่านโทรทัศน์

ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะต้องช่วยกัน
ร่วมมือกันแก้จุดอ่อน

จุดอ่อนเรื่องตั้งแต่ว่าปัญหา

แล้วผลที่ตามมาก็คือว่า
เด็กเข้าถึงไม่ทั่วถึง

ที่เป็นข่าวในไทยรัฐทีวีมาตั้งแต่ช่วงแรก
มาจนถึงช่วงเมื่อกี้ก็คือว่า

ที่ ดูมีทีวีแล้วดูไม่ได้

ยังใช้ทีวีที่เป็น
เป็นเครือข่ายเก่า สามห้าเจ็ดเก้า เดิมเป็นเครือข่ายอนาล็อกอยู่
ยังไม่ได้ต่อเชื่อมกับโครงข่ายดิจิตอล
ทีนี้เขาส่งโทรทัศน์เนี่ยเขาส่งระบบดิจิตอล
หรือบางบ้านมีระบบดิจิตอล
แต่ว่ามีทีวีเครื่องเดียว
แล้วมีลูกสองคน
แต่ละเครื่องเนี่ยเรียนกันคนละชั้น

อันนี้ก็เป็นปัญหาลึกลงไปอีก
ส่วนที่ว่าจะไปขวนขวายเรื่อง
หาเท็บเล็ต หาคอมพิวเตอร์

สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองที่ที่มีรายได้น้อย

เด็กยังไม่คุ้นเคยกับระบบนี้
ไม่พร้อมที่จะเรียนและไม่มีสมาธิ

แต่ว่าอันนี้ก็เมื่อกี้ดู
ดูในข่าวเมื่อกี้ก็ต้องชมนะครับว่า
ครูเนี่ยก็ใช้วิธีการมาดัดแปลงปรับปรุง
ก็คือว่าจับเด็กสองคนสามคนมาเรียนที่เดียวกัน
แล้วครูก็ไปนั่งเฝ้านั่งกำกับอยู่ด้วย

คือครูเนี่ยท่านก็กินเงินเดือนของท่านปกติอยู่แล้ว
โรงเรียนปิด ก็กินเงินเดือนครับ
ฉะนั้น ครูก็ใช้เวลาตรงนี้ มามาทำงาน
อันนี้ก็ดีคือถ้าใช้วิธีการครู ครูไปคอย ควบคุมกำกับจับเด็ก
แทนที่จะอยู่บ้านคนเดียวเอาสองบ้านสามบ้าน
ถ้าสมมุติเด็กใกล้ชิดกันเนี่ยเอามาสิมาเรียนกันที่เดียวกัน
แต่ว่าต้องเว้นระยะห่างให้ดี
ต้องต้องควบคุมกำกับให้ดีเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีปัญหาตามมาอีก
อันนี้ก็ ถ้าถ้าครูแก้ปัญหานี้ได้ ก็ดีครับ
พ่อแม่ผู้ปกครองนั่น อย่าไปหวังมากครับ
เพราะว่า ลูกที่เป็นคน ลูกคนทำงานพ่อแม่ต้องทำงาน
ทั้งพ่อทั้งแม่ จะเอาเวลาที่ไหน
แต่ว่าลูกคนมีสตังค์เนี่ยไม่ต้องห่วง
บางทีพ่อแม่แม่ไม่ต้องทำงานแม่ก็ดูแลลูกได้

บางทีก็จ้างพี่เลี้ยงที่มีความรู้หน่อย
ก็พอจะมาสอนมากำกับลูกได้
แต่ลูกชาวบ้าน ลูกที่พ่อแม่ทำงาน
อันนี้ จะต้องช่วยกันแก้ปัญหาว่ายังไง
ให้ครูเข้าไปช่วยให้ครูเข้าไปดู
พ่อแม่ผู้ปกครองถ้า ถ้ารายไหนบอกว่าโอ้ย
ต้องทำงานลูกไม่มีใครดูแล ช่วยมาดูลูกให้หน่อย
อันนี้ถ้าถ้าครูจับสองบ้านสามบ้านสี่บ้าน
มาเรียนด้วยกันอย่างที่เห็นในภาพเมื่อกี้
ผมคิดว่าน่าจะเป็นทางออกที่ดี
ผมถึงบอกว่า ถ้าคำตอบมีว่าวันที่หนึ่งกรกฎา
เปิดเรียนได้จริงๆในช่วงระยะเวลา สามสิบสี่สิบ วันที่เหลือเนี่ย
อันนี้ก็ถือว่า แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน
อาจจะไม่ได้ผลมากแต่ว่าดีกว่าปล่อยให้เด็กไม่ได้เรียนหนังสือ
อันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
คือเรื่องความเหลื่อมล้ำที่เห็นเขาวิพากษ์วิจารณ์กันไม่ต้องห่วงหรอกครับ
อันนั้นมันมีปัญหาอยู่แล้วเรื่องความเหลื่อมล้ำ
ประเด็นก็คือว่า พ่อแม่ผู้ปกครอง เขาก็ตั้งคำถาม
ผ่านมาทางผมก็มี อยากให้หมอคุณหมอทวีสินช่วยตอบหน่อย
ทำไมโรงเรียนจึงเปิดไม่ได้
คำตอบที่ ผมไปถามถามดูในสบคเขาบอกว่าอ๋อ
คือเปิดห้างเนี่ยผู้ใหญ่ไปเนี่ยควบคุมกำกับได้
ถ้าเปิดโรงเรียนโดยเฉพาะเด็กเล็กเนี่ย
โดยธรรมชาติของเด็กเขาจะไปเล่นกัน

เด็กเกิดมีปัญหาขึ้นมาสักคนหนึ่งมันจะยุ่ง
พ่อแม่ผู้ปกครองก็ถามอีกว่าเอาระบบคัดกรอง
ก็คัดกรองได้นี่ว่าในโรงเรียนนี้ชั้นนี้

ได้ผ่านการตรวจการคัดกรองแล้ว ก็ไม่น่าจะมีปัญหา
แต่คำคำตอบก็คือว่า

ตอนนี้ก็ขอยืดออกไปก่อนตั้งธงไว้วันที่หนึ่งกรกฎาคม
หนึ่งกรกฎาคมคงจะเปิดได้
ตอนนี้การเรียนการสอนผ่านออนไลน์ก็ก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน
พ่อแม่ผู้ปกครองก็ลองดูครับแต่ว่าอย่าไป อย่าไปซีเรียสมาก
เด็กขนาดนี้เด็กลูกเล็กขนาดนี้ก็เหมือนกันทั้งนั้นล่ะ
คือ จะจะเอาสมาธิที่ไหนมานั่งเรียนนั่งฟังนี่ก็ไม่ได้
อันนี้ก็ ในต่างประเทศเท่าที่ดูข่าวไปเมื่อสักครู่
ต่างประเทศเนี่ย เขาก็ใช้ระบบออนไลน์อยู่นะครับ
เขาก็ยังเปิดไม่เปิดให้นักเรียนไปเรียนนะครับ
เพราะเขาถือว่าเด็กเนี่ยน่าเป็นห่วงมาก
แต่ว่าต่างประเทศเขาอาจจะดีกว่าเราก็คือระบบเทคโนโลยีเขาดีกว่าเรา
เด็กฝรั่งเขาอาจจะถูกฝึกมามากกว่าเราว่าให้ช่วยตัวเองกินข้าวเอง
เวลานั่งเรียนหนังสือเขาอาจจะมีสมาธิกว่าเด็กบ้านเรา
แต่ว่าเขาก็ต้องหาทางออก
สุดท้ายขึ้นมาผมคิดว่าถึงแม้ว่าโควิดจะผ่านไปแล้ว
โรงเรียนเปิดได้เป็นปกติแล้ว
สิ่งหนึ่งที่พ่อแม่ผู้ปกครองต้องยอมรับก็คือว่า
จากนี้ไปเนี่ยกระทรวงศึกษาคงจะให้มีการสอนระบบออนไลน์เนี่ย
เสริมกับระบบในโรงเรียนเข้าไปด้วย
เรื่องเทคโนโลยีพวกนี้มันจะสะดวกมาก
อย่าว่าแต่เด็กโรงเรียนเลยครับ
เดี๋ยวนี้การบรรยายในหลักสูตรที่ผู้ใหญ่ไปเรียนกัน

เดี๋ยวนี้เขาเขาก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วนะครับ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ผมไปบรรยาย ที่หลักสูตรวปอ.

ไปถึงที่วปอก็ปรากฏว่า
เจอผู้อำนวยการวปอ พลเอก พลโทพิสันปฐมเอม
กับคณะของท่านอยู่สองสามคน
นอกนั้น ผู้ที่เข้าอบรมหลักสูตรวปอสองร้อยสามสิบคน
อยู่ที่บ้านอยู่ที่ทำงาน
แต่อยู่หน้าจออยู่หน้าจอ
มีกี่ร้อยกี่ร้อยคนก็นั่งฟังกันได้

วิทยากรก็เห็นหน้านักศึกษา
เขาถามมาก็ได้ก็ได้เห็นหน้าเห็นคำตอบ

ระบบนี้ กำลังจะเป็นที่นิยมว่า
ไม่จำเป็นต้องมาเรียนกันถึงห้องก็ได้
เจอท่านประธานชวนหลีกภัย
ท่านก็บอกว่าท่านไปบรรยายที่หลักสูตรปปร.

ผู้เข้าอบรมนักศึกษาอยู่บ้านอยู่ที่ทำงาน
และแต่ว่าใครอยู่ที่ไหนที่ไหนก็ตามสะดวก
อาจารย์ก็ไปบรรยายให้เก้าอี้ฟัง
แต่ว่า นักศึกษาก็ได้ฟังอยู่ที่บ้านด้วย
นี่เป็นโลกใหม่ที่เราต้องค่อยเรียนรู้ไปครับ
ฉะนั้นสรุปอีกทีนึงก็คือว่า
ไม่ต้องเคร่งเครียดกับเรื่องระบบสอนออนไลน์
เขากำลังจะปรับปรุงแก้ไข

ถ้าครูทั้งหลาย ช่วยกัน
ช่วยกันแก้ปัญหาอย่างที่ดูในข่าวเมื่อกี้

ก็ใช้จังหวะที่ครูลงไปตรวจสอบด้วยนะฮะ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ
วันนี้ขีดเส้นไว้หนาเลย
เรื่องของการใช้โลกออนไลน์ให้เป็นประโยชน์ในการเรียนรู้นะครับ